เด็กผู้หญิงปหกน้องเป็นสมาธิสั้น
แล้วเหมือนกับน้องไปลอกกันบ้านเพื่อน
โดนครูเอาไม้ตีหัวจนหัวแตกเลือดอาบเลยนะคุณผู้ชม
แสดงความคิดเห็นกันเข้ามาหน่อยนะคะเรื่องนี้
นี่ที่สพเมืองนครนายกค่ะ
นางสาวเอผู้เป็นแม่ขอเรียกนามสมมุตินะ
พาลูกสาวเราขอเรียกลูกสาวว่าน้องบี
น้องบีเรียนอยู่ชั้นปหกอายุสิบสองปี
แล้วน้องเขาเป็นเด็กพิเศษนะคะสมาธิสั้น
แม่พาลูกสาวไปแจ้งความเลย
บอกว่าลูกโดนคุณครูประจำชั้นผู้ชาย
ใช้ไม้มาตีหัวลูกสาวแตก
แล้วก่อนหน้านี้ค่ะก็มีการโพสต์ลงเฟซบุ๊ก
คือเขาก็เขียนไว้เลยนะบอกว่าฝากแชร์หน่อยค่ะ
เด็กอยู่ปหกครูที่โรงเรียนใช้ไม้ตีหัวแตกเย็บสามเข็ม
ตีเพราะหลานเดินไปลอกกันบ้านเพื่อน
ครูคนนี้ทำกับเด็กที่โรงเรียนหลายคนแล้ว
แต่ครั้งนี้หนักสุดจิตใจทำด้วยอะไรถามจริง

หลานไปเย็บหัวเสร็จปั่นจักรยานกลับบ้านเองด้วย
อันนี้น่าเจ็บใจนะทางคุณป้าบอกมา
บอกว่าโอ้โหทำไมครูทำแบบนี้
ป้าโพสต์บอกว่าความเป็นคนอยู่ที่ไหน
ตอนที่ป้าเห็นหลานสั่นไปทั้งตัวตอนนี้จะเอาเรื่องให้ถึงที่สุด
ทีนี้ค่ะคุณผู้ชมก็มาถามน้อง
ที่โดนคุณครูตีหัวนะที่เราเรียกว่าน้องบีเนี่ย
น้องบีก็เล่าให้ฟังบอกว่าตอนที่เกิดเหตุหนูเพิ่งกลับมาจากตรวจสมอง
แล้วคุณครูน่ะสั่งงานไว้หนูก็เลยขอปรึกษากับเพื่อน

ทีนี้พอหนูลุกจากที่นั่งคุณครูตี
แล้วมีครูคนอื่นพาส่งโรงพยาบาลให้หมอทำแผลต้องเย็บสามเข็ม

ครูเขาก็เรียกหนูไปหน้าห้องแล้วก็ให้ปิ่นไปถือไม้มา
ไม้ใหญ่ประมาณเท่าแขนค่ะแล้ว
แล้วทีนี้เขาก็เอาตรงปลายมันมาตีหัวตรงนี้ ตีหัวหนู
แล้ว ครูเขาบอกให้หนูลงไปล้างเลือดออก

คุณครูสุก็เลยเรียกคุณครูอ๋อยให้มาทำแผลให้
แล้วก็ให้คุณให้คุณครูอ๋อยกับคุณครูกิฟต์อะ
พาหนูไปโรงพยาบาลจอปลค่ะ
แล้วครูเขาก็บอกให้หนูบอกว่า ให้หนูบอกว่าสะดุดล้มหัวฟาด
เนี่ยน้องก็เล่าเหตุการณ์ให้ฟังนะคะ
ทางด้านแม่ของน้องที่เราเรียกว่าคุณแม่เอ

แล้วรุ่นน้องโทรมาบอกแม่ว่าลูกสาวถูกตีหัวแตก
โดนคุณครูตีด้วยนะแม่ก็เลยรีบกลับบ้าน
แล้วก็ไปโรงเรียนแต่ไม่เจอคุณครูคนที่ตีลูกสาว
แล้วก็ไม่เจอผู้อำนวยการด้วยไม่เจอผอ.
ทีนี้เมื่อสอบถามครูคนอื่นก็ไม่มีใครทราบเรื่องนี้ค่ะ
ทีนี้ต่อมาแม่เล่านะบอกว่าคุณครูประจำชั้นผู้ชาย
โทรมาพูดคุยแล้วแม่ก็เลยบอกว่า
ครูงั้นมาเจอกันที่โรงพักจะได้มาเคลียร์มาตกลงเรื่องนี้กัน
แต่ฝั่งคุณครูบอกว่าคือปฏิเสธไม่มา
เพราะคุณครูให้เหตุผลว่าเข้าบ้านแล้วถึงบ้านแล้ว
ส่วนผอโรงเรียนก็โทรมาขอโทษกับคุณแม่
แล้วเดี๋ยววันจันนี้ค่ะคุณผู้ชมจะมีการนัดไกล่เกลี่ยกัน
นี่คุณผู้ชมส่งเข้ามาคุณสายันส่งมาบอกว่า
ครูทำรุนแรงเกินเหตุจริงค่ะแบบนี้
แม่น้องบอกอีกด้วยนะคะบอกว่าต้องการคำขอโทษจากคุณครู
อยากให้มารับผิดชอบกับสภาพจิตใจของลูกสาว
ลูกสาวเป็นเด็กพิเศษสมาธิสั้นส่วนเรื่องของการทำโทษ
จริงคุณแม่เข้าใจนะเพราะว่าถ้าเกิดลูกสาวดื้อ
ก็สามารถที่จะลงโทษได้ตีได้อบรมสั่งสอนได้
แต่ทำไมต้องตีให้หัวแตกขนาดนี้ด้วย
แล้วลูกต้องขี่จักรยานกลับบ้านเอง
เรื่องที่เกิดขึ้นทางโรงเรียนไม่ได้โทรมาบอก
ไม่ได้แจ้งให้รู้เลยแม่เลยบอกว่ายังไงก็ตาม

แล้วเดี๋ยวตำรวจจะเชิญครูประจำชั้นผู้ชาย
มาสอบสวนต่อไปด้วยนะคะ